หลวงพ่อผุดไอเดียจัดสอยดาวรางวัลแทนการรับ
รางวัลจากการถวายทานพระครูภัยจิต
สาราหมู่แปดตำบลท่าวังทองอำเภอเมือง
จังหวัดพยาวพร้อมคณะกรรมการและศิษยานุศิษย์
จัดงานสอยดาวย้อนยุคขึ้นภายในวัดโดยได้นำเอาสิ่งของอุปโภคบริโภค
ที่ทางพระพิสุขสงฆ์สามเณรได้รับจากการถวายจากญาติโยม
แล้วเก็บรวบรวมไว้นำมาเป็นรางวัลให้กับผู้ที่ร่วมกิจกรรมสอยดาว
ขายเพียงเบอร์ละยี่สิบบาทบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก
มีญาติโยมผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัยเข้าแถวซื้อบัตรสอยดาว
แล้วนำไปแลกกับของรางวัลมากมายซึ่งของรางวัลแต่ละชิ้น
จะมีมูลค่ามากกว่ายี่สิบบาทโดยเงินจากการขายบัตรสอยดาวนั้น
จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟภายในวัด